คุณผู้ชมคะให้มาดูประเด็นดราม่ากันนิดนึง
แต่ก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโควิดสิบเก้า
ทัวร์ลงนางเอกสาวชื่อดังอีกแล้วนะคะ
ต้องใช้คำว่าอีกแล้วจริงคุณแต้วนัทพรค่ะ
คือตอนนี้คุณแต้วต้องกักตัวสิบสี่วัน
เพราะเป็นกลุ่มเสี่ยงอาจจะติดเชื้อโควิด๑๙
แต่คุณแต้วไปตรวจแล้วผลเป็นลบแต่ก็ต้องกักตัวอยู่ดี
เลยมีคำคำว่ากักตัวทิพย์
กักตัวต้องอยู่แต่ภายในที่พักของตัวเองสิ
ทำไมคุณแต้วนำสุนัขมาจูงเดินเล่นอยู่
ภายในอาจจะเป็นหมู่บ้านแบบนี้ค่ะ
มันคือนอกบ้านแล้วมันก็มีบ้านคนอื่น
ออกมาเดินจูงสุนัขนอกบ้านแบบนี้ได้หรือไม่
บางคนก็ถามว่าเอ๊ะหรือจะภาพเก่า

ก็คุณคุณแต้วเขากักตัวนี่ภาพเก่าหรือเปล่า

เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้คุณแต้วก็เคยโดนทัวร์ลงไปแล้วรอบหนึ่ง

คุณแต้วก็ออกมาขอโทษและคราวนั้นมันก็เป็นครั้งหนึ่งแล้วไง
แล้วมันมามีอีกครั้งหนึ่งทีนี้เราถามให้นะคะว่าตกลงแล้ว
ไอจีสตอรี่คุณแต้วที่จูงสุนัขนอกบ้านเนี่ย
ภาพเก่าหรือภาพใหม่หรืออะไรภาพนี้นะคะ
ครับ ทีมข่าวถามจากผู้จัดการส่วนตัวคุณแต้วนะคะ
ก็ผู้จัดการส่วนตัวบอกว่า
ก็เป็นเรื่องจริงที่คุณแต้วพาสุนัขออกไปเดินเล่น

แค่หน้าบ้านเท่านั้นเองผู้จัดการบอกแบบนี้นะคะครับตัวแต้วเนี่ยเขาย้ำว่า
ใคร ซึ่งพอคุณแม่มาเห็น
ก็ดุ ดุค่ะแล้วก็รีบบอกให้แต้วเข้าบ้านทันที ดุเลยนะ ครับ
คำนี้ค่ะแต้วขอโทษค่ะ
ตอนนี้คุณแต้วก็ต้องกักตัวต่ออีกสิบวันนะคะ
หลังจากนั้นก็ต้องตรวจหาเชื้ออีกครั้งเพื่อความมั่นใจ
คุณแต้วก็ออกมาขอโทษแล้วนะคะตกลงแล้วไม่ใช่ภาพเก่า
ก็เนี่ยระหว่างกักตัวนี้แหละเธอออกไปจูงสุนัขหน้าบ้านจริง
คือในมุมหนึ่งเนี่ยคุณแต้วก็อาจจะต้องเข้าใจว่าคุณแต้วเนี่ยเป็นคนของสังคม

เป็นที่รักของแฟนหนังแฟนละครประชาชนหลายคน
มุมหนึ่งคือคนก็เป็นห่วงด้วยแหละ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของมาตรฐานหรือว่าแบบอย่าง ถูกต้องจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมนะ